ผู้กำกับการตำรวจภูทรเกาะพงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ก็ได้สั่งปิดสถานบันเทิงแห่งหนึ่งซึ่งต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นคู่กรณีที่ยิงถล่มรี
บนหาดริ้นอำเภอเกาะพะงันค่ะ โดยชนวนเหตุก็น่าจะมาจากความไม่พอใจของนักธุรกิจชาวต่างชาตินะคะ
พยายามจะเปิดสถานบันเทิงรวมทั้งจัดงานปาร์ตี้
บนสถานที่ที่ใช้จัดงานฟูลมูลค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้บริเวณหน้าหาดริ้นเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ขณะที่คนร้ายยิงปืนออกจากบริเวณชายหาดเข้าใส่รีสอร์ทพาลิต้าลอช
ช่วงเช้ามืดวันที่ สิบสอง มกราคม จนทำให้ห้องพักที่ตั้งอยู่ด้านหน้าชายหาดเสียหาย
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรจน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ได้เดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมรับทราบประเด็นปัญหาจากผู้ประกอบการในหาดริ้น
จากการสอบปากคำนายไพโรธเจริญวันเจ้าของรีสอร์ทพาลิต้าลอด
ให้การว่าเชื่อว่าสาเหตุที่ถูกยิงถล่มเกิดจากนักธุรกิจชาวต่างชาติรายหนึ่ง
พยายามจะขอเปิดสถานบันเทิงบริเวณหาดริ้น
ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานฟูลมูลปาร์ตี้เพื่อจัดปาร์ตี้ย่อยเดือนละสิบครั้ง
แต่ทางกลุ่มผู้ประกอบการไม่เห็นด้วยเพราะเกรงว่าจะส่งเสียงรบกวนนักท่องเที่ยว
และก่อนเกิดเหตุมีการนัดประชุมผู้ประกอบการที่รีสอร์ทแห่งดังกล่าว
คาดว่าทำให้ชาวต่างชาติคนดังกล่าวไม่พอใจ
เข้าใจว่าเจ้าของรีสอร์ทที่เกิดเหตุน่าจะเป็นผู้นำการคัดค้านการจัดปาร์ตี้ย่อย
ขณะที่การตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้พบหัวกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร หนึ่งหัว
และ สิบเอ็ด มิลลิเมตร สามหัวตกในที่เกิดเหตุ
คาดว่าคนร้ายมีอย่างน้อยสองคน ส่วนผู้ต้องสงสัยตำรวจมีเบาะแสแล้วค่ะ
ล่าสุดพันตำรวจเอกประชุมเรืองทองผู้กำกับการตำรวจภูธรเกาะพะงัน
มีคำสั่งปิดสถานบันเทิงชื่อซิมิลันที่ตั้งอยู่บริเวณหาดริ้น
และเป็นสถานบันเทิงที่ถูกร้องเรียนในเรื่องจัดงานปาร์ตี้ส่งเสียงดังรบกวน
โดยให้ปิดเป็นการถาวร เนื่องจากคาดว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงแห่งนี้
เป็นคู่กรณีกับเจ้าของรีสอร์ทที่ถูกยิง
ส่วนกลุ่มคนร้ายที่ลงมือตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
จับกลุ่มมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดค่ะ